นักแต่งเพลงชื่อดังดี้นิติพงศ์หอนาคนะครับได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
ถึงผลงานการแต่งเพลงทุกเพลงที่แต่งไว้เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
บอกว่าทุกคนสามารถนำไปใช้ได้โดยไม่ต้องขออนุญาตเพราะทุกเพลงนั้นเป็นของคนไทยทุกคนครับ
ไว้จำนวนมากได้โพสต์ลงบนเฟซบุ๊คส่วนตัวชื่อว่านิติพงศ์ห่อนาค
ถึงเพลงทั้งห้าเพลงครับที่แต่งไว้ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่เก้าได้แก่ต้นไม้ของพ่อของขวัญจากก้อนดินรูปที่มีทุกบ้านขอค่าขอเป็นค่ารองบาททุกชาติไปและเพลงที่ชื่อว่าคำพ่อสอนนะครับ
โดยประกาศว่าถึงแม้บทเพลงเหล่านี้จะมีระบบลิขสิทธิ์ตามกฎหมาย แต่ขอให้ถือว่าเพลงทั้งห้าเพลงนี้เป็นของคนไทยที่รักพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเป็นเจ้าของ
ซึ่งได้สอบถามผู้เกี่ยวข้องทั้งผู้เรียบเรียงคำร้องทำนองและผู้ขับร้องแล้วยินดีให้นำไปแจกจ่ายดาวน์โหลดทำซ้ำขับร้องใหม่ด้วยเจตนาที่ดีโดยไม่ต้องขออนุญาตทั้งสิ้น
รวมไปถึงรายการโทรทัศน์หรือสื่อทุกสื่อไม่ต้องขออนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรเพราะเพลงเหล่านี้เป็นของคนไทยทุกคนครับ